ส่วนใครที่อยากจะกินทองม้วนวันนี้ดิฉันมีมาแนะนำด้วย
กับทองม้วนทวีพลกว่าจะมาเป็นทองม้วนต้องบอกว่าคนทำเนี่ยตั้งอกตั้งใจมาก
เขาก็สู้ชีวิตมากเช่นกันต้องขายทองม้วนเพื่อนำเงินมาดูแลลูกที่เป็นเด็กพิเศษนะคะ
ติดตามเรื่องราวนี้ได้ในช่วงคนสู้ ชีวิตคน สู้ชีวิต
ทำไมมันต้องลำบากมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบัน มันก็ต้องสู้ต่อไป
อยู่ โรงงานเกี่ยวกับผลิตเส้นใยสงเคราะห์ส่งออกต่างประเทศเลยค่ะ
สิบเอ็ด ปีค่ะ แล้วโรงงานก็ปิด
กิจการลง ตอนที่ไทยเมลอนเขาปิดแล้วก็มา มีคนนี้
แล้วก็ไปทำงานที่ เอ ที ดี ช่วงนั้นรายได้มันน้อยน้อยมาก
น้อยน้อยน้อยที่สุดอะผมออกจากโรงงาน เอ ที อี เงี้ย
ก็ไม่มีงานทำแฟนเขาเอาสูตรมาที่แรกอะ
ทำกันสองคนผมก็จะคิดแหละว่าถ้าทำสองคน
สองแรง มันอยู่ตรงนี้ผมก็ไปหางานทำอีกทำกันสองคน
กลับมาตอนเย็นก็ถ้าใครสั่งก็ มาทำ ตอนเย็นหารายได้พิเศษ
อันนี้เป็นบ้านของปู่กับย่าก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกเหมือนกัน
หลังคาร่วงแม่ก็เอาถุงพลาสติกไปอัดไว้
พ่อไปทำงานพ่อก็แบบกินกินข้าวเปล่าอะไร

พอคลอดได้สักสิบวัน
น้องมิ้นเขาน้ำหนักแค่พันกรัมเองค่ะ

น้องมิ้นเขาผิดปกตินะ
ใจเราคิดว่าน้องมิ้นต้องเป็นเด็กซึ่งไม่รู้เรื่องเลย
ต้องแบเบาะติดเตียงอย่างเดียวเลย
แต่ที่ไหนได้พอสองควบสามควบ
เขาจะมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อย
พอเรียนจบปหกน้องมิ้นเป็นคอม
พี่ชายเขาทำงานเขาก็หาซื้อคอมในราคาถูก

แต่ถ้าคอมพังปุ๊บพ่อนั่งทำหนม
แม่ต้องเดินตามเขาแล้วเขาก็จะไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยไปหาอะไรทำไม่อยู่นิ่ง
บางทีลูกค้าสั่งขนมมาอย่างนี้
ต้องเดินตามมิ้นมามาช่วยกันทำขนม
แล้วเขาก็รู้เรื่องไม่ดื้อ
แม่จะเป็นฝ่ายวิ่งซื้อแป้งซื้อกะทิ
ส่วนพ่อก็รอผสมแป้งอยู่ที่บ้าน
ส่วนน้องมิ้นก็ติดสติ๊กเกอร์
จะมีส่งในราคาส่ง สิบห้า บาท
แล้วก็ไปขาย ยี่สิบบาทเราเราขายส่งสิบห้าบาท
แล้วถุงใหญ่ก็ส่ง สี่สิบห้า บาท
เขาก็แล้วแต่ลูกค้าไปขายห้าสิบหรือหกสิบบาทค่ะ
ช่วงนี้ก็คือได้อยู่ที่สาขาลบบุรี

มีอีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดคลองสอง
เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยแล้วก็รับขนมไปด้วย

เราก็ติดต่อแล้วก็ไม่ได้
มีค่ะ ทองม้วนรักษายากแตกง่ายไม่รับดีฝ่า
ร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้เราจะทำอะไรดี

ต้องสู้ต่อไป
หลายคนมีลูกอย่างเราอย่างนี้ค่ะ
บางคนก็ท้อแล้วก็อายการที่จะพาลูกออกไปข้างนอก

พยายามส่งให้ลูกได้เรียนเขาจะฉลาด

คุณแม่ก็ตั้งใจดูแลอย่างเต็มที่
และอาชีพที่คุณแม่ทำก็คือทำทองม้วนขายนั่นเอง
อยากจะบอกว่าพวกเราสามคนได้พิสูจน์ความอร่อยแล้ว

แล้วก็ขายไม่แพงเลยนะคะ
ท่านไหนสนใจนะคะติดต่อไปได้นะ
หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สาม นะ
ร้านอยู่ที่คลองหลวงสิบสี่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
ก็ติดต่อคุณแม่สมพิษและคุณพ่อบุญเลิศได้เลยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องมิ้น
น้องถือว่าเป็นเด็กพิเศษที่มีความตั้งใจ

สนับสนุนกันไปคนตั้งใจทำมาหากินค่ะ

คุณพอแล้ว
เป็นว่าอย่าลืมไปอุดหนุนกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องด้วย